ขณะเดียวกัน มีหนึ่งในผู้ที่เสียชีวิตเป็นกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัย
นะครับก็คือเรือเอกสามารถแก้วผลึก วันนี้เราได้คุยกับทาง ครอบครัว
ทางญาติยาดของ เรือเอกสามารถแก้วผลึกท่านนี้นะครับที่เสียชีวิตนะฮะ
ทันทีที่ทราบข่าวเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
คือทางญาติญาติบอกว่าพอทราบข่าวเรือหลวงสุโขทัยเกิดเหตุล่มเนี่ย
ก็รีบติดต่อหาข้อมูลทันที ตอนที่เช็ครายชื่อไปเนี่ย
ไม่มีชื่ออยู่ในกลุ่มของผู้สูญหาย แล้วก็ไม่เจออยู่ในกลุ่มของผู้ที่ช่วยเหลือขึ้นมาได้ ค่ะ
ตอนนั้นเขาก็กังวลกันว่าเอ๊ะแล้วตกลงจะจะอยู่ที่ไหนอย่างไร
จนกระทั่งวันนี้ ทราบข่าวร้ายนะฮะก็คือแม้จะค้นหาเจอแต่ก็เสียชีวิตนะครับ
เป็นการค้นหาที่เจอตั้งแต่เมื่อวานนะฮะนี่คือพี่ชายของเรือเอกสามารถแก้วผลึกนะครับ
วันนี้มาที่ศูนย์ประสานงานช่วยเหลือกำลังพลเรือหลวงสุโขทัย ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
หลังจากทราบข่าวการเสียชีวิตของเรือเอกสามารถแก้วผลึกน้องชาย พี่ชายคือนายประหยัดแก้วผลึกนะครับ
โดยบอกว่าปกติแล้วน้องชาย จะกลับไปเยี่ยมบ้านที่บุรีรำนะฮะแล้วก็เพิ่งจะกลับ ไปเยี่ยมแม่ที่บุรีรำเนี่ย
เมื่อต้นเดือนธันวาคมคือสามธันวาคมนะครับ วันนั้นน้องชาย เอาน้ำมาล้างเท้า ขอขมาแม่ ค่ะ
แล้วก็พูดเหมือนกับบอกลาแม่ สร้างความแปลกใจให้กับคนในครอบครัวเป็นอย่างมาก
เพราะว่าเรือเอกสามารถไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเวลากลับบ้าน ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าสุดท้ายมันจะกลายเป็นลางบอกเหตุลางสังหรณ์แบบนี้
ส่วนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเรือหลวงสุโขทัยจนอับปางลงกลางทะเลเนี่ยนะครับ
นายประหยัดพี่ชายของเรือเอกสามารถ บอกว่ามีคำถามอยู่ในใจว่าทำไมทางกองทัพเรือถึงปล่อยให้มีการออกเดินเรือในช่วงที่พายุมันเข้ารุนแรงขนาดนั้น
แล้วเรื่องของพยากรอากาศเนี่ย คงไม่มีใครรู้ดีกว่ากองทัพเรืออย่างแน่นอน
หลังเกิดอุบัติเหตุเรือล่มหรือว่าถูกคลื่นซัดเข้ามาน้ำทะลักเข้าเรือ การช่วยเหลือทำไมเป็นไปด้วยความล่าช้า
เพราะเท่าที่ทราบเรือได้เริ่มเอียงก่อน แล้วหลังจากนั้นมีเพียงเรือหลวงกระบุรีที่เข้าไปช่วยเหลือในที่เกิดเหตุ
ทั้งๆที่กองทัพเรือควรมีการช่วยเหลือที่ดีกว่านี้
ไปกราบลาล้างเท้าแม่ล้างเท้า
กราบลาพี่น้องเพราะว่าเขาไปช่วยงาน
แล้วเขาก็พูดไว้ในเชิงของการสั่งลาอะไรเป็นลักษณะเหมือน เหมือนเป็นลางอยู่แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไร
ทำไมการวินิจฉัยสั่งการของผู้ที่มีอำนาจอยู่ข้างบน

จริงไม่ต้องรอให้เรือจมแต่ทำไมไม่เอาไปประกบซะเลยตั้งแต่แรก
ไม่ต้องไปรอให้เรือมันถึงวิกฤตเพราะการที่รายงานอยู่นี่
มันสั่งเรือไปดูแลกันได้ตั้งแต่มันยังไม่มีความมืด
เรื่องของสาเหตุต่างเมื่อวานนี้ผู้บัญชาการทหารเรือได้แถลงข่าวนะครับ
บอกว่าเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบอย่างแน่นอน
แต่ภารกิจในขณะนี้คือการค้นหาผู้ที่ยังศูนย์หายก่อน

พี่ชายของเรือเอกสามารถบอกว่าหลังจากยืนยันอัตลักษณ์บุคคลเสร็จเรียบร้อย
จะไม่นำร่างน้องชายกลับไปที่บ้านเกิดจังหวัดบุรีรำนะครับ
เนื่องจากสภาพศพ มีสภาพจากการเสียชีวิตจากการจมน้ำ
ซึ่งอาจเป็นอุปสรรคในการขนย้าย โดยจะมอบหมายให้กับทางกองทัพเรือ
ช่วยดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการชาปนกิจศพต่อไป
ค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมิ้วขออนุญาตนิดเดียว
ผู้สื่อข่าวของเราส่งข้อความมาให้มิ้วทางไลน์ค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
บอกว่าผู้สื่อข่าวที่อยู่ที่ศูนย์ประสานความช่วยเหลือผู้ประสบภัย
เขาเปิดดูไทยรัฐทีวีอยู่ตอนนี้ค่ะ อยากจะให้เราส่งกำลังใจนะคะ ครับ
ไปให้ญาติพี่น้องครอบครัวของกำลังพลที่ศูนย์หาย
จากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปางและส่งกำลังใจไปให้กับเจ้าหน้าที่ทุกๆภาคส่วนเลยค่ะ
ปฏิบัติภารกิจในการค้นหาผู้สูญหายอยู่ในขณะนี้นะคะ
ต้องบอกเลยว่าตอนนี้คุณผู้ชมที่ดูไทยรัฐทีวีส่งข้อความไปเยอะมาก
คุณผู้ชมทุกท่านส่งกำลังใจไป
เรารอคอยอย่างมีความหวัง หวังว่าจะช่วยเหลือกำลังพลทุกคนได้อย่างปลอดภัยนะคะ
ทีนี้ขอต่อเนื่องจากที่พี่อุ๋ยเล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
สำหรับเรือเอกสามารถแก้วผลึกอายุ สี่สิบเก้า ปี
หนึ่งในทหารเรือที่เสียชีวิตนะคะ
คือทีมข่าวของเราได้ไปที่บ้านเกิดของท่านนะคะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลโคกว่านอำเภอละหันทรายจังหวัดบุรีรำ

เนื่องจากว่าคุณพ่อคุณแม่ไปดูร่างของลูกชายที่สัตหีบชนบุรี
ลูกพี่ลูกน้องของเรือเอกสามารถนะคะนางสาววนิดาอายุห้าสิบปี
เล่าให้ฟังว่าน้องอยากเป็นทหารเรือมาตั้งแต่เล็กค่ะ
ตั้งแต่เด็กเลยอยากเป็นทหารเรือ
ได้รับราชการทหารเรือสมหวังดังที่ตั้งใจ
พอรับราชการส่งเงินมาดูแลพ่อแม่นะคะ
ไปประจำการที่เรือหลวงสุโขทัยได้สองปี
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เข้าใจว่าเป็นอุบัติเหตุ
แต่ส่วนหนึ่งก็ยังคาใจเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมพร้อม
การรักษาความปลอดภัยให้กับกำลังพลบนเรือ
คิดว่าเขาจะรอดนะเพราะว่าเขาฝึกน่ะ
ไม่น่าว่าไม่ใช่เป็นพลทหารน่ะ นั่นแหละ
ก็คิดว่าเขารอดแหละมันก็ไม่น่าจะเป็นแบบนี้อะเนาะ
น่าจะดูแลดีกว่านี้นะเพราะว่าอยู่บนเรือน่ะ มันไม่มีพื้นอยู่แล้วเนอะ
ส่วนญาติอีกหนึ่งคนนะคะนางสาวลักษณะอายุสี่สิบแปดปี
ในหมู่บ้านก่อนที่จะกลับก็มายกมือไหว้
เหมือนกับการบอกลาค่ะ
รู้แต่ว่าขาเจ็บแต่เราก็ไม่รู้ต่อว่าเจ็บตอนไหน
ยังไง ฉันก็เลยต้องปล่อยไปใช่ไหมปล่อยตัว
เพื่อนเขาบอกว่าปล่อยตัวไปเลย
ส่วนเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนจากทหารเรือรุ่นที่ สามสิบห้า ของเรือเอกสามารถ
ก็ได้แต่งเพลงความยาว สาม นาที สามสิบเจ็ด วินาที
เพื่ออาลัยให้กับเพื่อนและเรือหลวงสุโขทัย
รวมถึงผู้สูญหายในขณะนี้นะคะ
ใจความสำคัญของเพลงเป็นการให้กำลังใจทหารเรือทุกนาย
ให้รอดชีวิตให้ปลอดภัย
และแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสีย
แล้วก็มีการโพสต์ลงในเพจ
ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้จริงนะฮะ